แล้วไปเรียกกับแรงงานต่างด้าวอะ อืม
เอาค่าดูแลมาค่าคุ้มครองมาห้าร้อย
คุณตำรวจหนูทำทุกอย่างถูกต้องนะ
คุณจะเจอมากกว่านี้นะ

ฟังข่าวนี้ให้จบค่ะขนลุกเลย
นี่แหละอยากรู้ว่าเพราะมันมีบ่อยครั้งนะ
ที่เป็นตำรวจจริงแล้วก็รีดไถจริง
หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นตำรวจแบบอ้างเฉยหรือเปล่า
ไม่แต่ที่สำคัญคือเขาทำถูกต้องแล้วจะไปเรียกเขา
ก็นั่นไงนี่กล้องวงจรปิดพี่เบิร์ตเห็นใช่ไหม

เนี่ยร้านอาหารอยู่ในอำเภอเมืองที่นนทบุรี
ผู้ชายสองคนนี้เขาอ้างตัว
ว่าเขาน่ะเป็นตำรวจที่จังหวัดนนทบุรีนั่นแหละ
จะมาขอเก็บค่าดูแลรายเดือนเดือนละ๕๐๐
จากแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
ฝั่งแรงงานต่างด้าวไม่จ่ายให้สิเพราะว่าอะไร
หนูไปกู้ตังค์มาตั้งสามหมื่นแน่
เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำพาสปอร์ต
มาขอใบอนุญาตทำงานเนี่ยหนูได้เอกสารทั้งหมดมาถูกต้องแล้ว

แล้วจู่จะมาเรียกเก็บเดือนละห้าร้อยอะไรอะ
ทีนี้ชายสองคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไม่พอใจค่ะ
ขู่แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาว่าจะเอาตัวไปโรงพักนะ

โทรหาในหน้าเลยให้คุยกับในหน้าที่ทำเอกสารทั้งหมด
ในหน้าก็อธิบายให้กับผู้ชายทั้งสองคนนี้
ฟังนะว่าเอกสารทั้งหมดมันถูกต้องนะคะ
แล้วใบที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่หมดอายุด้วย
นี่ไง กลายเป็นว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

คุณจะเจออะไรมากกว่านี้นะ

ในหน้าก็เลยแนะนำแรงงานต่างด้าวว่าเอางี้ไหมล่ะ

ช่วงที่ยังไม่มีอะช่วงที่ยังไม่มี

แต่ว่าช่วงที่มีแล้วหนูก็บอกว่ามีแล้ว
ตอนที่ได้อันนี้มาสักห้าเดือนหรือหกเดือน

คือแบบว่า ลักษณะลักษณะแบบว่า
ถ้าคนมีปัญหา

อย่างเงี้ยเขาไม่ได้วางให้หนูไม่จ่าย

ตอนที่ยังไม่ได้มีใบอนุญาตอะไรถูกต้อง

ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วหนูต้องจ่ายอีกทำไมอะ
ทีนี้เธอก็เลยไปร้อง

คุณอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์

ตรวจสอบแล้วมาถึงท่อนขนลุกแล้วคุณผู้ชม
ใช่อยากรู้ว่าสองคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
สรุปว่าเป็นตำรวจจริงนายหนึ่ง
แล้วก็เป็นอาสาสมัครตำรวจอีกนายหนึ่ง
แล้วรู้ไหมว่าทั้งสองคนเนี่ยนะ
เรียกเก็บตังค์กับแรงงานต่างด้าวมาหลายที่แล้ว

โอ๊ยตายแล้ว
ทีนี้กำลังรวบรวมพยาหลักฐานค่ะ
เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ส่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ตำรวจนนทบุรีนะเนี่ย
บ่อยครั้งนะที่เก็บให้นาย
เราก็รายงานมาบ่อยแล้วว่าคนที่ทำหน้าที่
ไปรีดไถเงินมาเข้าตัวเองส่วนหนึ่ง

คุณผู้ชมต้องรอการสืบสวนสอบสวนต่อไปมาดู